คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะลูกค่ะฉุนแทนแม่
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเอามีดเนี่ยไปที่ร้านขายของชำ
จะไปทำร้ายเจ้าของร้านเพราะอะไรเป็นเหตุว่าจากการถูกทวงค่าเบียร์

โอ้โหนี่ก็เป็นเหตุอุกอ่านจริงนะฮะนี่มากันแม่ลูก นะครับไปไหนกัน
ผู้เป็นลูกขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วอยู่ถามหาถามหา
คนที่ไปทวงตังค์แม่เขาแล้วฟันเลย เออ ฟันเลยค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะ
คือมีเพจกำแพงเพชรร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่เนี่ยเขาโพสต์คลิปนี้

เหตุการณ์เกิด ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ในบาสเนี่ยนะคะชื่อนายอลงกรน้ำทิพย์ค่ะ
คือเจ้าตัวบอกว่าไปทวงเงินค่าเบียร์สามขวด
ประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท
จากป้าที่ชื่อว่าป้าจัน
อายุ หกสิบสอง ปีแล้วนะคะ ติดค้างไว้กว่า สอง สัปดาห์
ป้าจันบอกตัวเขาไว้ว่าเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยจะเอามาจ่ายให้นะ

จากเสาร์มาก็อุตส่าห์เลยมาอีกวันหนึ่งเป็นวันอาทิตย์

จันบอกแบบนี้เอาไปเอาเงินได้เลย
เขาบอกเขาไปแต่ป้าจันกลับมาบอกเขาว่าไม่มีเงิน
เขาก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวขอดูเงินในกระเป๋าสตังค์หน่อยสิ
เอ้าเห็นมีแบงค์ห้าร้อยอยู่สองใบ
หยิบมาใบหนึ่งก็เลยทอนเงินกลับไป

เจ้าของร้านไปทวงตังค์เหมือนกันคือไม่ได้รับจ้างหรอก

ติดตังค่าเบียร์สามขวดแล้วติดไว้หลายวันแล้ว
บาทบาทไปถามให้หน่อยสิ
บาสซึ่งอยู่ข้างบ้านป้าคนนั้นข้างบ้านป้าจันทร์
ก็เลยรับอาสาไปทวงถามเงินเขาให้

ว่าขอดูเงินในกระเป๋าแล้วเห็นแบงค์ห้าร้อยอยู่
ไหนว่าไม่มีไงก็เลยเอามาครับ

พอทางด้านของบาสเนี่ยพอกลับมาที่ร้านปุ๊บ
กลายเป็นว่าในทายค่ะอายุสามสิบสี่ปี
เป็นลูกชายของป้าจันเนี่ยหรือว่านายนิพนธ์เนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เป็นไปตามคลิปเลย
มากับป้าจันนั่นแหละด่าเขา
เสร็จแล้วก็เอามีดยาวมาฟันตรงบริเวณเหนือท้ายทอย
ทำให้เขาต้องเย็บถึงสองเข็มเลยค่ะ

แล้วตอนนี้เนี่ยเราเราเป็นห่วงเรื่องอะไรกลัวเรื่องอะไรครับตอนนี้
กลัวว่าตอนนี้ว่าเขาจะกลับมาทำเราอีกรอบนึงไหมครับ
เพราะว่าในคลิปเขาก็พูดอยู่ว่ามันตายไหมเอาให้ตายอย่างเงี้ยครับ โอ้ เออ เนี่ยจะเอาให้ตายเลย
ตัวนายบาทบอกผมแค่ไปทวงตังค์เองนะผมก็พูดกับเขาดีๆอันนี้ฝั่งบาทเขาพูดนะนะครับ
ทีนี้ทางเจ้าของร้านเนี่ยที่ทางป้าจันเนี่ยติดค่าเบียร์อยู่เนี่ย
เขาก็บอกแบบนี้คือเห็นในบาสมันอยู่ใกล้บ้านป้าจันเขา
ก็เลยแค่ให้บาทไปลองถามดูแล้วบาทก็ได้เงินมา
ส่วนที่เขามาตามฟันกันเนี่ยฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ฉันก็ตกออกตกใจนะตอนลูกป้าจันมาฟันบาสเนี่ย
บาสวิ่งหนีเข้าไปในร้านถ้าไม่วิ่งหนีเข้าไปในร้านนะ

บาทก็ซวยนะเจ้าของร้านก็ไม่ใช่อาสาไปทวงให้แล้วโดนแบบนี้
แต่ต้องฟังทางฝั่งป้าจันลูกหนี้ที่ติดเงินค่าเบียร์ไว้หน่อยนะฮะ
ป้าจันตอนที่มาเห็นในคลิปใช่ไหม

ก็ไอ้บาทแกทวงตังค์แบบโอ้โหไม่รู้เลยรุ่นไหนเป็นรุ่นไหน
มันแย่งกระเป๋าตังค์ฉันไปแล้วมันเปิดซิปเองเลย
อุตส่าห์บอกดีแล้วว่าอีกสามวันเดี๋ยวฉันไปจ่ายนะ
เดี๋ยวฉันได้เงินจากลูกชายแล้วเอาไปจ่ายให้
แต่ไอ้บาทเนี่ยมันไม่รู้ผู้หลักผู้ใหญ่เลย
มันก็มาแย่งเงินในกระเป๋าฉันอันนี้เท่ากับเป็นการชิงทรัพย
แต่ถามว่าเนี่ยป้าจันทำให้ดูเนี่ยท่าทางเนี่ยตอนที่ในบาสมา
แต่ป้าจันเนี่ยถามว่ายอมรับว่าไปเอามาไหมจริง
เบียร์ไปมาจริงสองสัปดาห์ก่อนใช่
แต่ก็ตอนนั้นก็คิดว่าเพื่อนจะกลับไปจ่ายเงินค่าเบียร์มา

แล้วก็จริงก็ผลัดไปบอกเดี๋ยวให้ลูกชายเงินเดือนออกก่อนนะ
แล้วค่อยไปจ่ายสุดท้ายน่ะบาสมาทำแบบนี้นะคะ
พอตกเย็นไปเล่าให้ลูกฟังเอาลูกมันก็อารมณ์ขึ้นสิ

ก็เลยพากันขี่มอเตอร์ไซค์ไปเคลียร์ค่ะ
ซึ่งเธออ้างว่าลูกไม่รู้ว่าลูกถือมีดไปด้วย

ว่าลูกชายเอามีดมาด้วยแล้วอยู่ไปฟันหัวบาสเลย
ตอนแรกคิดว่าจะแค่มาคุยกันมาเคลียร์กัน
เดี๋ยวงงที่บอกป้าจันบอกไม่รู้ว่าลูกเอามีดไปด้วย

แล้วลูกน่ะขี่มอเตอร์ไซค์ป้าจันจะไม่รู้จริงเหรอ

ไอ้ที่มาเปิดกระเป๋าตังค์แล้วหยิบตังค์เขาอะ
ใครผิดนี่ถามแบบนี้อีก
แต่ทีนี้เหตุการณ์ไปถึงโรงพักนะฮะ
คือตำรวจนำทั้งสองฝ่ายมาพูดคุย

แต่แต่ละฝ่ายไม่ยอม
คือพยายามจะเนี่ยก็มีการพูดคุยอยากจะให้จบกันด้วยดีนะคะ
อันนี้คือตำรวจสภเมืองกำแพงเพชรนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้พอไปสอบปากคำเนี่ยคุยกันฝ่ายในบาสบอกจะเอาเรื่อง
ฝ่ายป้าจันเองก็เลยตัดสินใจแจ้งความกับบาสไปเลย

กันโชคทรัพย์ที่มาโอ้โหดึงกระเป๋าสตางค์เอาเงินไปห้าร้อยนะ

แต่ถามว่าอ้าวแล้วลูกล่ะลูกคนที่เอามีดไปฟันเขาอะ
ก็ไม่ได้หนีไปไหนหรอกเอาจริงเขาก็ยังไปทำงานปกติ
แต่ถามว่าเราก็พยายามจะสอบถามข้อมูลเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ
นะครับต่างฝ่ายต่างก็เอาเรื่องกันแล้วนะ

คือถ้าบาสหนีไม่ทันโดนฟันอีกทีอาจจะตายได้เลย